คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเดี๋ยวให้ดูภาพ
มีทั้งภาพจากกล้องหน้ารถมีทั้งภาพจากกล้องวงจรปิด
คือตำรวจเนี่ยไล่ล่าลูกชายผู้ใหญ่บ้านค่ะพี่อุ๋ย ครับ
เมายาบ้าแล้วหลบหนีการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่
คือหนีแบบเกือบหกสิบกิโลนะคะ
อันนี้คือภาพจากกล้องหน้ารถของตำรวจสพนายงค่ะอืม
ร่วมกับตำรวจป้อมยามโพทองอำเภอควนขนุนพัทธลุง ครับ
ไล่ล่าตามกันแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะจับนายดำรงพลเรือนแก้วอายุยี่สิบแปด
ขับรถเก๋งฮอนด้าซีวิกสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
หนีตำรวจเกือบหกสิบกิโลจริงคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวให้ไปดูต่อค่ะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นช่วงที่รถเก่งของผู้ต้องหา
พยายามจะขับรถแซงสิบล้อถนนกำลังก่อสร้างด้วย
ให้วิ่งช่องทางเดียวด้วยคือเบียดสิบล้อค่ะ

เห็นไหมพอเบียดแล้วคือรถของผู้ต้องหาเนี่ยไปชนกับแท่งแบรีเออร์ นี่ไปชนรถตำรวจก่อนแล้วก็แทงไปชนแท่งแบรีเออร์แล้วไปต่อไม่ได้ไงเนี่ยมาตันอยู่ อุ้ยดูสิ นี่แต่เห็นบรรทุกขนาดนี้ยังจะเบียด โอ้โ ห เบียดใช่พี่อุ๋ยเบียดแบบ เนี่ ยดูสิ นี่นะคะพอตำรวจจับได้แล้วเนี่ยนะคะนายดำรงพลเมา เมาพูดไม่รู้เรื่องเลย บอกว่าตัวเองเป็นลูกผู้ใหญ่ นั่นไง
บ้านในพื้นที่ตำบลนายงจังหวัดตรัง เสพยาบ้ามาสิบกว่าเม็ด สิบกว่าเม็ดไม่ตายก็บุญแล้วนะเสพยาบ้ามาสิบกว่าเม็ด แล้วเนี่ยค่ะ อะไรยังไงอะ โอ้โห
ขับมา พอตัวเองเห็นรถตำรวจตกใจ เลยขับหนีค่ะ
แล้วก็ยอมรับว่าใช้ปืนข่มขู่ชาวบ้าน
สัญจรไปมาบนถนนในพื้นที่ตำบลนายงด้วย
ถามว่าทำไมอ้างว่าก็ชาวบ้านมองหน้า
ก่อนก่อนมาเสพมากี่เม็ดแล้ว
ทีนี้ต้นสายปลายเหตุมันเป็นแบบนี้นะคะตำรวจได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่ใช้เส้นทางสายนายงตรัง
บอกว่าเนี่ยมีผู้ชายคนนึงขับรถเก๋งสีดำใช้ปืนข่มขู่ชาวบ้านที่ขับรถกันไปมาตอนกลางคืนนะคะ
แล้วเขาก็กลัวว่าจะอันตรายก็เลยแจ้งตำรวจกันเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่คืนยี่สิบหกมิถุนายน
เช้า ยี่สิบแปด มิถุนายนตำรวจออกตรวจแล้วก็ไปเจอรถต้องสงสัยที่มันตรงกับที่ชาวบ้านแจ้งอะค่ะไปเจอจอดอยู่
ตำรวจขับรถเข้าไปตรวจสอบแต่รถคันนี้พอเห็นรถตำรวจปุ๊บหนีเลย
ตำรวจก็เลยไล่ตามจนมุมในพื้นที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุง
และในรถมีปืนด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะปืนลูกซองสั้นหนึ่งกระบอกมีกระสุนอยู่ในรังเพลิงแบบพร้อมใช้งานหนึ่งนัด
ค้นรถก็ปรากฏว่าเจอกระสุนเพิ่มอีกเจอยาบ้าเพิ่มอีก
อีกสองถุงอะอีกสี่สิบเมตรน่ะ มีอุปกรณ์เสพด้วย
ป้ายทะเบียนถูกถอดเก็บเอาไว้ในเก๊ะหน้ารถนะคะ รถตัวเองไม่ติดเนาะเอามาใส่ในเก๊ะไว้เนี่ยมีปืนเห็นไหมมียาบ้า
วันนี้เราส่งคุณเนติชาวลงพื้นที่ไปนะคะก็เป็นแบรีเออร์หน้าร้านอาหาร
มีการก่อสร้างถนนรถวิ่งได้เลนเดียวเศษซากรถกระจายเต็มเลย
มีร่องรอยการเบรกแบรีเออร์ก็แตกเสียหายเล็กน้อย
นี่ถนนสภาพเป็นแบบนี้ ส่วนรถเก๋งของผู้ก่อเหตุค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูสภาพค่ะนี่ค่ะ ยับอะ กันชนหน้าคือหลุดออกมา
กระจกรถด้านขวาหัก ป้ายทะเบียนวางอยู่ที่เบาะนะคะ
กไก่บใบไม้สามสองสามสามตรัง เศษกระจงกระจกอะไรกระจายเต็มค่ะ
รถตำรวจสภาพก็ไม่ค่อยต่างค่ะ ก็ยับเหมือนกันโดนชนนะคะ ครับ
ท้ายรถก็มีรอยบุบกันชนหน้าก็หลุดออกไปทั้งหมดเลย
เหตุการณ์นี้นะคะปมปัญหามันเกิดขึ้นที่จังหวัดตรังนะคะ
ก็มีผู้เสียหายไปแจ้งความตั้งหลายรายอะค่ะคุณผู้ชมแจ้งความที่สภ.นายง
วันนี้ทีมข่าวของเราคุยกับผู้หญิงคนนึงส่งข้อความไปคุย
ผู้หญิงคนนี้ให้ข้อมูลน่าสนใจค่ะเธอบอกว่า
ช่วงวันอาทิตย์เกือบเที่ยงคืนเธอกลับมาจากทำธุระจอดรถติดไฟแดง
แยกท่าป่าเห็นรถของนายดำรงพลจอด
อยู่ที่กลางถนนนะคะแล้วเลื่อนกระจกลงหมดเลยนะคะ
นายดำรงพลเอาเท้าตั้งบนขอบประตูเอนนอน อุ้ย
กลางถนน เอ็นนอนอยู่เปิดกระจกเอ็นนอนเอาเท้าแบบพาดออกมา เหรอ
อ่าเธอบอกว่าพอเห็นรถเธอขับมาจอดข้างข้าง
โดนด่าเธอบอกเธอโดนด่าว่ายังไงรู้ไหม อ่า
จะเอาสักนัดไหมเหมือนขู่จะยิงอะจะเอาสักนัดไหมเธอกลัวมากค่ะ
เออ นักข่าวของเราไปคุยกับผู้เสียหายเพิ่มอีกคนนึง
คุณบุ้งอายุสามสิบเธอบอกว่ายี่สิบแปดมิถุนายนตีห้า
ขับรถจักรยานยนต์ไปทำงานถึงหน้าวัดมงคลสถานเห็นรถของผู้ก่อเหตุ
นิ่งอยู่กลางถนนเหมือนเดิม เปิดไฟเลี้ยวฝั่งซ้าย ครับ
เธอก็เลยแซงไปแซงรถผู้ก่อเหตุแซงไปสี่กิโลนะคะ
ไปถึงหน้าร้านวัสดุก่อสร้าง ผู้ก่อเหตุขับตาม อ่า
คราวนี้ขับตามมาประกบโชว์ปืนให้เธอดูค่ะ
รถเก่งอะค่ะขี่มาประกบหนูก็หันไปมันก็แบบ

แล้วก็หยิบปืนที่อยู่ตรงเบาะด้านซ้ายอะหยิบขึ้นมาโชว์อะค่ะใช่

ผู้เสียหายหลายรายนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ที่เจอกับพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้
ทีมข่าวของเราบอ กว่า คือผู้เสียหายเขาก็ นำเรื่องราวที่ แปรแล้ว ก็ลงกระปุก
คนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก
เป็นภาพรถเก๋งสีดำจอดนิ่งอยู่กลางถนน
แล้วคนขับลงมาทำอะไรบางอย่างก็ไม่รู้
แล้วก็กลับขึ้นไปบนรถแล้วขับออกไปก็น่าจะเป็นรถเก่งคันที่ก่อเหตุ
เนี่ย เนี่ยค่ะ นี่จอดอย่างนี้เลยนะ
อยากจะจอดก็จอดเนอะ อยากจะจอดก็จอดค่ะ
นอนมันอยู่ในรถจอดมันกลางถนน
ขู่คนนั้นขู่คนนี้ขับตามรถคนนั้นคนนี้ค่ะ
บางทีก็เปิดกระจกเอาเท้าพาดออกมาเลยใช่ไหม
ใช่คือนอนเอาเท้าพาดออกมาแล้วจอดอยู่กลางถนน

โอ้โหตำรวจสพนายงบอกว่าก็เนี่ย
ก็คนที่ให้ข้อมูลเอาคลิปมาโพสต์ในเฟซบุ๊คก็คือเนี่ยแหละ

เบื้องต้นตอนนี้มีผู้เสียหายมาแจ้งความสามคนค่ะ

ไปบ้านของผู้ใหญ่บ้านในตำบลช่องอำเภอนายง

ไปเจอพี่ชายของผู้ก่อเหตุ

คนก่อเหตุเป็นน้องคนสุดท้องเขามีพี่น้องกันสามคน
ติดเพื่อนไม่ค่อยกลับมาบ้าน
อารมณ์ร้อนแต่ไม่เคยทำร้ายร่างกายใคร
พี่ชายบอกว่า ไม่รู้เลยว่าน้องไม่มีปัญหาอะไรกับใครที่ไหน

ผมก็ไม่คิดว่าน้องจะไปก่อคดีอย่างนั้นนะครับ
แต่ถามว่าด้วยตัวแชมป์ปกติเขาจะมีพฤติกรรมแบบเกี่ยวกับ
ข้องเกี่ยวกับเรื่องยาอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ คือถ้าเรื่องยานี่
คือช่วงหลังมาก็ออกจากบ้านไม่นานครับ
ถ้าถามว่าเขายุ่งเกี่ยวไหมคือผมก็ไม่ก้าวไก่ครับ

ถามว่าเขาเป็นคนอารมณ์อารมณ์ร้อนนะครับ
แต่ว่าก็ไม่เคยมีเรื่องหรือมีคดีเกี่ยวกับชกต่อยอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาหลบหนีการตรวจค้นจับกลุ่มของเจ้าพนักงาน
ครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ยังมีข้อหาเรื่องของการพาปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

เนี่ยโอ้โหน่าตกใจตรงนี้ค่ะแล้ว
เสพยาบ้าพกยาบ้าในรถพกปืนด้วยค่ะ
ฝากผู้ใหญ่คุณพ่อเขาให้ช่วยดูให้หน่อยก็แล้วกัน